หลังจากที่ฟ่านปิงปิงนะคะหายตัวไปจากวงการบันเทิงนานถึงสามเดือน

ร่องรอยไม่มีการเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลแต่อย่างใดนานถึงสามเดือน
ล่าสุดค่ะทางการซินหัวทางการของจีนเขาออกมาเผยแล้วว่า
ตาสาวแดนมังกรฟ่านปิงปิงได้รับการปล่อยตัวแล้ว
หลังจากที่ถูกกักบริเวณในโรงแรมที่มณฑลเจียงซู
ซึ่งมาพร้อมกับบทลงโทษสั่งจ่ายภาษีย้อนหลัง
รวมค่าปรับมูลค่ากว่าเก้าร้อยล้านหยวน
หรือประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาท

อันนี้คือค่าปรับภาษีย้อนหลังนะคะ

เนื่องจากเป็นการกระทำความผิดครั้งแรก
ซึ่งหลายฝ่ายก็วิเคราะห์ว่าเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดู
เพื่อเป็นการเตือนเหล่าคนดังของชาวจีน
หากคิดจะเลี่ยงภาษีก็ต้องโดนแบบนี้แหละค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวนะคะ
ล่าสุดทางฟ่านปิงปิงเองเนี่ยเขาก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียล
ขอโทษบรรดาแฟนคลับนะคะและหลังจากนี้เธอสัญญา
ว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมต่อไปนะคะ
คือหลายคนก่อนหน้านี้ก็สงสัยว่า
จริงแล้วฟ่านปิงปิงหายไปไหนหรือว่าไปถ่ายไปทำอะไรหรือเปล่า แบบไร้ร่องรอยเลยนะ
เราก็ไม่กล้าฟันทงแต่สุดท้ายแล้วเป็นเรื่องจริงนะคะ
คือเรื่องใหญ่เหมือนกันนะการหลีกเลี่ยงภาษีในยุคนี้ปัจจุบันนี้นะคะมันเป็นธรรมดาแหละ
เมื่อได้รายได้มาเราก็ต้องเสียภาษีคืนให้กับสังคม
ถูกต้องคือฟาดปิงปิงก็บอกว่าเธอเองในฐานะบุคคลสาธารณะ
ก็รู้สึกผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยการเสียภาษี
มันเป็นหน้าที่ของประชาชนรวมถึงทางการจีน
แล้วก็ประชาชนที่ให้การสนับสนุนเธอมาโดยตลอด
ต่อไปเธอจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม
คือเขาบอกว่าทางการจีนที่ออกมาทำแบบนี้
เหมือนเป็นการทำให้เป็นตัวอย่างเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดูว่า
ว่ายังมีใครแบบนี้อีกไหม ถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงภาษี
จะต้องโดนเรียกภาษีย้อนหลังแบบนี้ซึ่งมูลค่าเยอะมากนะคะ
เพราะว่าดาราเนี่ยเขาได้เงินมาค่อนข้างเยอะ
แต่พอเวลาเขาเสียภาษีถ้าเกิดหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ย
ย้อนหลังไป สี่พันสองร้อย ล้านบาทนี่ไม่น้อยนะคุณ

อันนี้แหละเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดูนะคะ